ทีนี้มาดูเรื่องของการวิ่งของพี่ตูนกันหน่อย

วันนี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก ของโครงการ
แต่ถ้าเกิดว่านับวันที่วิ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการวิ่ง
ซึ่งตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะพี่ตูนก็ออกวิ่ง
แล้วก็แน่นอนบรรยากาศเราก็จะเห็นว่ามีคนมาให้กำลังใจ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปดูบรรยากาศสดเช้านี้กันก่อนเลยนะคะ
นี่ณเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที

ยังยังไม่เห็นอันนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ
อยู่บนรถเส้นทางนะเส้นทาง

ซึ่งวันนี้พี่ตูนพร้อมกับคณะออกวิ่งตั้งแต่ตีห้า
สีหน้าก็แจ่มใสค่ะออกสตาร์ทจากจุดแรก
แม้ว่าเช้าตรู่ตลอดสองข้างทาง
ก็มีประชาชนมารอให้กำลังใจมามอบเงินบริจาค
เป็นภาพที่เห็นกันชิน ตาอย่างต่อเนื่องนะคะ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ประชาชนเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคุณ
ใกล้ขนาดนั้นนะฮะก็จะห่างหน่อย

แล้วก็เงินที่บริจาคอาจจะไม่ต้องพุ่งถึงมือตรงพี่ตูน
เอาถึงมือทีมงานก็ได้นะฮะแล้วก็ในถุงที่ทีมงานเตรียมไว้
แล้วก็ยิ่งเมื่อวานนี้โอ้โหพี่ตูนวิ่งกับคุณบัวขาว

เมื่อวานนี้มีศิลปินไปร่วมวิ่งเยอะด้วยนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าตอนประมาณเกือบเจ็ดโมงค่ะ
พี่ตูนก็วิ่งไปจบเซตแรกที่วัดธงชัยธรรมจักร
อยู่ที่อำเภอบางสะพานเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเจ็ดโมงสี่สิบนาทีพี่ตูนแล้วก็คณะออกวิ่งเซตที่สอง
มีกำหนดของเซตที่สองจบที่วัดอ่างทอง
ที่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
ที่สองระยะทาง สิบสามจุดสาม กิโลเมตร
แล้วเมื่อจบเซตเนี่ยทางคุณตูนแล้วก็คณะ
ก็จะหยุดพักจนถึงช่วงบ่ายหลังจากนั้นจะออกวิ่งอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนก็ห่วงอาการบาดเจ็บของพี่ตูนเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เนี่ยพี่ตูนไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมนะคะ เออนะครับ
ส่วนการวิ่งเมื่อวานนี้ย้อนกลับไปดูกันหน่อย
ในเซตที่ หนึ่งถึงสาม บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักครับ

ทั้งคุณเจมส์ยีรายุคุณบอยปกรณ์ใช่ไหมฮะ
คุณเต้ยจรินพรนะครับ
จากวิ่งแล้วกอดกันด้วย
แล้วก็มีคุณแชทบอดี้แลม
แล้วก็คนที่ขาดไม่ได้คนก็คือคุณบัวขาวบัญชาเมฆ

ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจพี่ตูนสู้คณะสู้
คุณหมอสู้พยาบาลสู้เนี่ยนะครับ
พร้อมมอบเงินบริจาคอย่างต่อเนื่องครับ

ใช่ไฮไลท์เมื่อวานนี้อยู่ที่เซตสุดท้ายค่ะ

ระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร
มีการปิดถนนเพชรเกษมชายทะเล

ระยะทางประมาณกว่าห้าร้อยเมตร
ชาวบางสะพานหน่วยงานต่าง
แล้วก็โรงเรียนในพื้นที่บางสะพานจัดกิจกรรม
รวมถึงมีการแสดงด้วยนะคะ
นี่ดูสิคุณแล้ววิ่งไปในทงภาพสวย
คุณเป็นการแสดงของวงโยธวาทิศ

ใช่ให้กับคุณตูนแล้วก็คณะเป็นการวิ่งลอดซุ้มทงนะคราวนี้
เมื่อคุณตูนวิ่งเข้าเส้นชัยก็ขอบคุณเพื่อนศิลปิน
ที่มาร่วมวิ่งด้วยกันตลอดเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บค่ะภาพรวมถือว่าน่าพอใจ
จังหวะการวิ่งก็มีหยุดเดินสลับเป็นระยะนะคะ
เนื่องจากว่าเส้นทางที่เป็นเส้นทางบางช่วงเนี่ยมีความลาดชัน ลาดชันฮะ

คุณหมอเมย์บอกว่าแบบนี้ฮะ
จากการติดตามอาการไม่พบบาดเจ็บเพิ่มเติม
หลังจากนี้นะครับเน้นกายภาพบำบัดนะ
แล้วก็ปรับระยะทางให้เส้นสั้นลงหน่อยในแต่ละเซตด้วย
เพื่อไม่ให้คุณตูนใช้ขามากเกินไปนะครับ

เนื้อเยื่อมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ
ก็ต้องดูว่าการใช้งานเนี่ยจะต้องแบ่งระยะที่สั้นลง

เขาอาจจะเวลา
เวลาวิ่งอาจจะมีการแบบขึ้นเนินลงเนินในช่วงนี้ไง
พอการขึ้นเนินลงเนินมันจะใช้กล้ามเนื้อเยอะกว่าปกติ

ก็ระมัดระวังกันไปค่ะดูแลกันไป
ตอนนี้ประชาชนให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ
ก็ไม่ได้มาโถมเข้าแล้วก็แตะมืออย่างเดียวให้เงินบริจาค
แล้วก็รวบรวมกันมาก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นกว่าเดิมเยอะก็
นี่แหละค่ะเพราะประชาสัมพันธ์กันตลอดเลยนะคะ
ว่าอย่าไปขวางอย่าไปดื้อไม่ฟังคำเจ้าหน้าที่

นี่แหละแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของยอดบริจาคหน่อยไหม
เพราะว่าตอนนี้ยอดบริจาคก็ยังพุ่งอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ล่าสุดเลยค่ะให้คุณผู้ชมดูหน้าจอตอนนี้
แล้วนะฮะ ก็ใกล้จะทะลุครึ่งหนึ่งแล้วก็คือ สามร้อยห้าสิบ ล้าน เป้าเนี่ยเจ็ดร้อย ล้าน ครับถูกต้องใช่แล้ว แล้ว คุณดูระยะทางในการวิ่งสิคะ

แล้วก็ระยะทางที่ต้องวิ่งทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
อันนี้ก็เกือบถึงครึ่งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ ครึ่งแล้วนะฮะ

ก็วิ่งมาแล้วเวลารวมทั้งสิ้น๑๖๕ชั่วโมง

เมื่อสักครู่เราเห็นบรรยากาศ
ที่บางสะพานประจวบคิวรีคัน
แต่ว่าที่สุพรรณนี้เขาบอกว่าจัดหนักจัดเต็มกว่านี้นะ